ยกมือขึ้นมาแล้วก็กล่าวคำว่าสาธุ

ไม่ใช่ตามสาวจ๊ะนงพดีไปเลยคุณผู้ชมค่ะ
ไปทำบุญกันนะคะนี่เลย
รายการเศรษฐีป้ายแดงของเราเป็นพิธีกรคนเก่งไง
ซึ่งต้องบอกว่าใช่ว่าเธอจะมีแต่ภาพนี่

มันลงคอ เห็นสนุกอยู่ก็เลยไม่เบรก

ไม่ได้มีแต่แบบสนุกสนานปาร์ตี้อย่างเดียว
มอบความสวยให้กับ เอฟ ซี อย่างเดียวเท่านั้นนะคะ

เจ้าตัวก็จะเข้าวัดทำบุญทันที

ค่ะนุ่งขาวห่มขาวเข้าวัดปฏิบัติธรรมไปเลย
พร้อมกับพี่สาวนะคะที่วัดป่าภูทับเบิกจังหวัดเพชรชบูรณ์นั่นเอง
ลูกทุ่งสาวเนี่ยคือที่นี่น้องจ๊ะเนี่ยเขามาทำบุญเป็นประจำอยู่แล้วกับครอบครัว
ก็เดินทางไปไหว้พระทำบุญอยู่บ่อยค่ะ
โดยเจ้าตัวเนี่ยเขียนแคปชั่นไว้ว่าจ๊ะมาถือศีลเอาบุญมาฝากทุกคนนะจ๊ะสาธุค่ะ
ซึ่งเหล่าแฟนคลับนะคะต่างเข้ามาคอมเมนต์อนุโมทนาสาธุกับสาวจ๊ะกันเป็นจำนวนมากเลย
เราเองก็สาธุด้วยเหมือนกัน
สาวจ๊ะค่ะบอกกับพี่อ้อมผู้สื่อข่าวบันเทิงไทยรัฐบอกว่า
พอดีว่าโดนคืนคิวงานแล้วก็รู้สึกว่าไม่อยากปล่อยให้มันเสียเวลาไปเปล่าไง
ก็เลยชวนพี่สาวมาปฏิบัติธรรมเป็นเวลาสองวันหนึ่งคืน
คือเมื่อวันที่สี่แล้วก็วันที่ห้ามก

นานทีเขาจะได้หยุดนะคุณชนะ
เขาไม่ได้หยุดเยอะนะก็คือหยุดแค่สองวันนี้เท่านั้น
ก็เลยไปปฏิบัติธรรม อีกอย่างเนาะปกติทุกปีเนี่ยเธอจะต้องมาถือศีลตลอดเลยค่ะ ตื่นแต่เช้า
แต่ที่ผ่านมาเนี่ยมันโควิดไงแล้วก็มีคิวงานที่ทำให้ไม่มีเวลามา
ครั้งนี้ถือว่าโอ้โชคดีนะจังหวะจากคนพอดีช่วงปีใหม่พอดี
จริงช่วงนี้ไม่น่าจะมีคิวว่างนะแต่ด้านหลุดมาสองวัน

เติมพลังบุญพลังใจกันไปนะคะ
เห็นจ๊ะแบบนี้คุณผู้ชมเห็นไหมเขาเป็นคนแบบบ้านๆง่าย